เรียบร้อยรถกูเขาตะโกนบอกแบบนี้จังหวะนี้ฮะ
โอ้ยดีนะยืนอยู่อีกฝั่งนึงนิดเดียวเอง
กระโดดหลบของในมือร่วงเลยฮะ
ตีสองสิบห้านาทีสิบเจ็ดวินาทีครับยี่สิบสามกรกฎาคม
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งเสียงมาก่อนชนโครม
ก่อนที่ตัวรถจะพุ่งเข้ามา ไปชนกับรถของทางเจ้าของร้านเขาด้วยไง อืม
ค่ะ แล้วคุณขวัญคุณผู้ชมครับ รถคันที่พุ่งเข้ามา
ชนร้านก๋วยจั๊บเนี่ยพังยับเยินเลย สภาพรถนี่คือเละแบบนี้เห็นไหมฮะ อืม
ยับยู่ยี่ในรถเนี่ยมีคนเจ็บสาหัสหนึ่งคน
คนที่นั่งมาข้างคนขับส่วนคนขับเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ในกระบะคันนี้มีสองคนโดยสารมาคนขับหนึ่งและนั่งข้างคนขับอีกหนึ่งที่อาการน่าเป็นห่วง
ในขณะที่ร้านก๋วยจั๊บนั้นโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรเลย แต่ข้าวของเสียหายครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองเศษๆครับร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
คนเจ็บคือคุณธัญรัฐอายุ ยี่สิบเก้า ปีอาการสาหัสนะครับ
หลังจากที่ใช้เครื่องตัดทางนำตัวคนเจ็บออกมาได้เรียบร้อยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเอาเปลมารับแบบนี้เลยครับ
เลือดไหลเต็มเลยนะฮะ ให้ความช่วยเหลือตรงจุดนี้ประมาณสักสิบนาที
เคลียร์คนเจ็บส่งรักษาที่โรงพยาบาลได้ส่วนคนขับเป็นผู้ชายครับ
ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
บอกแค่ว่าคือก่อนเกิดเหตุฝนตกขับรถมาตามปกติ
แล้วเสียหลักควบคุมรถไม่ได้ก็เลยพุ่งเข้าชนร้าน
เนี่ยฮะรถเสียหลักคงจะไปชนอะไรมาก่อนหน้านั้นด้วย

ส่วนคนสีขาวในคลิปนี้เสื้อสีขาวเนี่ยนะฮะ

ไม่รู้ว่าแขวนพระอะไรนะแต่ว่ารอดตายบุดหวิดเลย
เจ้าของร้านครับเจ้าของร้านเนี่ย
เขาก็บอกว่าคือเบื้องต้นตัวเขาไม่ได้เป็นอะไร
คนในร้านไม่ได้เป็นอะไรมีกระบะเสียหายหนึ่งคัน
แล้วก็ทรัพย์สินภายในร้านก็พังเสียหายอยู่หลายรายการ
เดี๋ยวรอสำรวจมูลค่าความเสียหายอีกครั้งหนึ่ง
ในเบื้องต้นตำรวจสภปลวกแดงก็มาตรวจสอบแล้วนะครับ

และจะเร่งหาสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกครั้ง
ว่าเกิดจากอะไรถนนลื่นไหม
เสียหลักควบคุมรถไม่ได้จริงหรือเปล่าหรือใด
โชคดีไม่มีใครเสียชีวิตนะฮะ

ยืนช็อกเลยอะค่ะใครจะไปคิดนะคะอยู่ดีเนาะอยู่ในบ้าน